กรณีที่ชายแดนไทยมาเลเซียตรงนี้เป็นอีกด่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันวัตถุต้องสงสัยเข้าไปในพื้นที่
วันนี้ก็มีการลาดตระเวนร่วมกันนะคะ
ระหว่างทหารไทยแล้วก็ทหารมาเลเซียใกล้รัฐเคด้าค่ะ
ติดตามปฏิบัติการนี้ได้จากคุณอารยาโพจาค่ะ
และนี่คือภาพการลาดตระเวนร่วมกันของทหารไทยและมาเลเซีย
ที่ด่านประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
รวมถึงกำหนดวันซึ่งจะต้องลาดตระเวนร่วมกัน
และกำหนดจุดนัดพบ ซึ่งจุดนี้คือจุดรัฐเคดา
ที่อยู่ใกล้กับชายแดนไทยมาเลเซีย
ทางด้านด่านประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
จำนวนระยะทาง หกสิบสาม กิโลเมตร
และภาพรวมทั้งหมดของการลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย
ตั้งแต่จังหวัดสตูลจนถึงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
จะมีระยะเส้นทางการลาดตระเวนทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นห่วงเรื่องของตามแนวชายแดน ตรงนี้ด้วยอะค่ะครับ ครับ โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการทหารบก
ท่านให้ความสำคัญโดยเฉพาะ ในส่วนของวัตถุระเบิดนะครับ ซึ่งจากงานข่าวก็ มามักจะเกิดข้ามมาจากในเขตแดนนะครับ จากระหว่าง ไปมาระหว่างมาเลเซียเข้ามาในฝั่งไทยนะครับ ในในข้อนี้ทาง ผมในฐานะผบ.กองกำลังเทพสตรีนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอน
ใจนะครับ ก็ได้มีการ ประสานกับ หน่วยกำลังของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วเราก็ทำการลาดตระเวนนะครับร่วมกัน นะครับ พร้อมทั้งนี้ยังได้จากงานข่าวในของข่าวแหล่งข่าวในพื้นที่ นะครับ กับเจ้าหน้าที่ที่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับเป็นอย่าง
ในการลาดตระเวนทุกครั้ง
ต้องสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยตามแนวชายแดน ส่งผลให้ตามแนวชายแดนนั้นมีความมั่นใจ
และการเฝ้าระวังเพื่อที่จะป้องกันการก่อเหตุ
รวมถึงป้องกันไม่ให้มีการลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมาย
หรือวัตถุแปลกปลอมรวมถึงการขนวัตถุระเบิด
เข้ามาสร้างความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย ค่ะนี่เป็นฐานซาฮาราของมาเลเซียนะคะเป็นฐานทหารของมาเลเซียค่ะจุดนี้จะเป็นจุดที่เฝ้าระวังระหว่างทหารไทยและทหารมาเลเซียนะคะและในทุกๆเดือนนั้นก็จะมีการปฏิบัติการร่วมกันค่ะทั้งการเฝ้าตรวจสิ่งของผิดกฎหมายและ
ก็จะมีการตรวจร่วมลาดตระเวนไปพร้อมๆกันทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ การลาดตระเวนร่วมนี้จะกระทำปีละหนึ่งครั้ง

กำลังจะเสนอให้มีการลาดตระเวน

ซึ่งนอกเหนือจะเป็นการเฝ้าระวังป้องกันความมั่นคงและความปลอดภัยแล้ว

ระหว่างทหารไทยและทหารมาเลเซีย
ซึ่งยังครอบคลุมไปถึงความร่วมมือของประชาชน
ในพื้นที่ตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศ
ให้มีมิตรภาพที่ดีร่วมกันมากขึ้น
อริยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากรัฐเคดา ประเทศมาเลเซีย